ดูผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้กันหน่อยนะคะ
ในโลกโซเชียลหลายเว็บเลยพาดหัวว่า
ช็อกต้องจ่ายเงินค่าทางพิเศษ

ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
นายนัทพรจาตุศรีพิทักษ์บอกว่า
อัตราค่าผ่านทางทางหลวงหมายเลขเจ็ด

ในการเก็บค่าธรรมเนียมในระบบปิด

มีผลบังคับใช้ สิบเก้า เมษายน
รถยนต์สี่ล้อร้อยห้าบาท
รถไม่เกินหกล้อ๑๗๐บาท
รถเกินหกล้อสองร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
รถยนต์สี่ล้อที่ร้อยห้าบาทเนี่ย
ปกติเดิมที่จ่ายอยู่คือหกสิบบาท
ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าเพิ่มเป็นเท่าเลยไงคะ

ก็จะเจอด่านขวางอยู่สองด่าน
ด่านละสามสิบบาทอันนี้เนี่ยจะกั้นรั้ว

ครับมีผลตั้งแต่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไป
หมายความว่าหลังหยุดสงกรานค่ะ
ค่าผ่านทางสูงสุดจากปัจจุบัน หกสิบ บาท

ถ้าคุณจะจากกรุงเทพตรงไปพัทยาเลย
ผ่านปื๊ดไปเลยเนี่ยร้อยห้าบาท
แล้วก็สำหรับการจัดเก็บค่าธรรมเนียม

ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วด้านข้างสองข้างเนี่ยสายถนนสีชมพูนะครับ

ก็สามารถใช้ทางคู่ขนานนั้นได้นะครับ
ซึ่งจะวิ่งได้ตลอดสายเช่นกันนะครับ
โครงการทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดกรุงเทพพัทยามีระยะทางประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ
จะเริ่มทดลองระบบ ห้า มกราคมนี้นะคะ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ
ซึ่งคนที่สัญจรไปมาเดินทางในช่วงด่านบ้านบึงถึงด่านพัทยา

เพื่อให้ประชาชนคุ้นเคยกับระบบไปก่อน
ก่อนที่จะเปิดใช้จริงหลังสงกรานนะคะ
ก็เขาเพิ่งสร้างเส้นทางใหม่นะครับก็คงจะทำให้สะดวกมากขึ้นแต่ก็ต้องเสียเงินมากขึ้นหน่อยกันแล้วกันนะครับ